เป็นคลิปคนขับรถกระบะสีดำใจดำเหลือเกิน

แล้วเขาไม่สนใจใยดีชีวิตที่กำลังดิ้นทุรนทุราย
ด้วยความเจ็บปวดนะฮะโดยขับรถเนี่ยโอ้โห

โดยขับทับทั้งล้อหน้าและล้อหลัง
จนทำให้สุนัขดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด

แล้วคนขับรถกระบะก็ขับต่อไปไม่สนใจ
ไม่ได้จอดลงมาดูแต่อย่างใดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสุขาพิบาล ห้า ซอย หกสิบ กรุงเทพมนคร
จากเหตุการณ์นี้ได้มีพลเมืองดีที่พบเห็นเหตุการณ์
พาสุนัขตัวนี้ไปโรงพยาบาลสัตว์เพื่อรักษาสัตวแพทย์ตรวจบาดแผล
พบว่าสุนัขถูกรถเหยียบทั้งตัว
หายใจหอบรวยรินเจ็บที่ปอดและสะโพก
ปัสสาวะเป็นเลือดต้องนอนรักษาตัวที่คลินิกรักษาสัตว์นะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านย่านนั้นทราบว่าสุนัขตัวนี้ชื่อว่าไข่ตุ๋น
เจ้าไข่ตุ๋นเป็นสุนัขจรจัดซึ่งคนงานในซอยเคยเลี้ยงเอาไว้
แต่พอคนงานคนนี้ลาออกไปก็ไม่ได้เอาเจ้าไข่ตุ๋นไปด้วย
ทำให้ต้องกลายเป็นสุนัขจรจัดอยู่ในพื้นที่นะครับ
ที่ผ่านมาเจ้าไข่ตุ๋นก็เคยถูกรถชนมาแล้วครั้งหนึ่ง
จนต้องดามเหล็กแต่คราวนี้ถือว่าโดนหนักกว่าครั้งอื่นนะครับ

ทำให้โลกโซเชียลแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมาก

คนขับรถตั้งใจที่จะขับรถทับเจ้าไข่ตุ๋น
เพราะมองว่าหากไม่ตั้งใจหรือมองไม่เห็น
คนขับน่าจะรู้ตัวว่าขับทับสุนัข
และน่าจะลงมาดูสุนัขหรือพาสุนัขไปหาหมอ
ไม่น่าจะขับรถหนีไปแบบที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ล่าสุดนะครับคลินิกสัตว์ปัญญารักษ์ที่พลเมืองดี
นำไข่ตุ๋นไปรักษาก็อัปเดตอาการของเจ้าไข่ตุ๋น
บอกว่าวันนี้น้องเขากินอาหารได้นิดหน่อย
ฉี่ยังมีเลือดปนอยู่ยังหายใจหอบอยู่
วันนี้พาเดินออกมานอกกรงได้แล้ว

พบผลเลือดค่าตับสูงเล็กน้อยและเกร็ดเลือดต่ำ
จำเป็นต้องแอดมิตรดูอาการกินยาแล้วก็ต้องฉีดยาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งขณะนี้ได้รับเงินบริจาคพอที่จะรักษาไข่ตุ๋นแล้ว
โดยสามารถสรุปเงินประดมทุนได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท
ขอขอบคุณผู้ใจบุญที่นึกถึงน้องไข่ตุ๋นทุกท่านนะครับ